คือคนอื่นที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่

ต้องซุกซ่อนตัว

อุ้ย อุ้ย

ซ่อนตัวแล้วยังแอบถ่ายมาให้เราเห็นพฤติการ
ของไอ้พวกนี้อีกต้องหลบหลังรถเข็นพวกนี้เหรอ?

โอ้โหวัยรุ่นสองกลุ่มคุณผู้ชม
สะดวกซื้อกลางซอยสุขุมวิทเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่งแยกสาม

ครับแถวไหนนี่ดอม แถวนี่แหละอ่อนนุชใช่ไหม เออเออใช่ใช่
ใช่นี่แหละเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านะครับก้มหลบกันอยู่ในร้าน
กลัวจะโดนลูกหลงอะดิเคราะห์ดีนะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะขณะที่กล้องวงจรปิดไปดูหน่อยสิ
ไปดูหน่อยกล้องวงจรปิดระหว่างซอยสุขุมวิทเก้าสิบ

จับภาพช่วงก่อนเกิดเหตุพบ
กลุ่มชายวัยรุ่นแต่งตัวคล้ายคล้ายคล้ายนักเรียนอาชีวะ

มีรถจักรยานจักรยานยนต์ห้าคันนะครับขี่ไปยังจุดเกิดเหตุ

ก็ขี่รถจักรยานยนต์วนผ่านมาผ่านกล้องอีกทีนึงมาแล้ว
ฟิวฟิวฟิว
คาดว่ามันก่อเหตุเสร็จแล้วครับ
แม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ซ่อนตัวหนีตายที่ผมบอกเล่า
บอกว่าโอ้โหนักข่าวเอ้ยนักข่าว
โมงเย็นสี่กรกฎาจำได้แม่นเลย
เปิดร้านขายอาหารสังเกตเห็นวัยรุ่นชายแต่งตัวคล้ายนะ
คล้ายนักเรียนอาชีวะคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
หลังจากนั้นนะไอ้กลุ่มใหญ่
ไอ้กลุ่มใหญ่ประมาณสิบคนจักรยานยนต์ห้าคัน
มาจอดป๊าบจอดปั๊บมันด่ามันด่าไอ้คนเดียวเนี่ยด่าด่า
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
ฝ่ายที่มีมากกว่าไม่มีปืนอย่างเดียว
มันเอาระเบิดปลาด้วยสองครั้งนะครับ
จนฝ่ายที่อยู่คนเดียวทิ้งรถหนีเนี่ยทิ้งรถหนี
ก่อเหตุแล้วคิดว่าเป็นใครท่าน
ตำรวจบอกว่าคาดว่าจะเป็นนักเรียนอาชีวะต่างสถาบัน
อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละโอ้โหท่านบอกกว้างเหลือเกิน
นะฮะส่วนการทำคดีนะครับก็แจ้งไปยังชาวบ้าน
ชาวบ้านคนไหนนะครับอย่าปล่อยผ่าน
ที่ได้รับความเดือดร้อนอะไรเสียหายเนี่ย
นะครับให้มาแจ้งความไว้ที่สอนอพระขนงนะครับ
มาแจ้งนะมาแจ้งนะไอ้ความผิดไอ้พวกนี้เดี๋ยวเขาจับได้
มันจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหน่อย แม่ครับ